นายกสมคมมวยสากลแห่งประเทศไทย
ได้เผยถึงความพร้อมของนักชกไทย
ที่จะลงทำศึกในการแข่งขันรอบคันเลือกโอลิมปิกที่จอแดน
วันที่ สามถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ

ไม่ได้จัดขึ้นโดยสมาพันธ์มวยสากล
ที่โดนแบนจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนะครับ
แล้วก็จะจัดแข่งขันด้วยตัวเองในโอลิมปิกคนนี้ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งเชื่อมั่นว่าน่าจะตัดสินได้สนุกตื่นเต้นแล้วก็ยุติธรรมที่สุดนะครับ

เชื่อมั่นในนักชกไทยสายเลือดใหม่ทั้งชายและหญิง
จะทำผลงานได้ดีคว้าตัวไปลุยโอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายได้
นักชกสายเลือดใหม่ที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีก็มีทั้ง
อธิชัยเพิ่มทรัพย์รุ่น หกสิบสาม กิโลกรัมชาย
รวมทั้งวีรพลจงจอหอรุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมชาย
คนนี้เป็นหลานของสมจิตจงจอหอนะครับ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงครับคือคนที่จัดการแข่งขันมวยเนี่ยแล้วก็ดูแลเรื่องนี้ไม่ใช่สมาคมมวยโลกแต่กลายเป็น โอลิมปิกสากลนะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าหนึ่งในกระบวนการตัดสินเนี่ยนะครับจะเป็นการตัดสินที่ที่สนุกตื่นเต้นและยุติธรรมมากที่สุดครั้งหนึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นผมมีความเชื่อ
ว่านักชกไทยนะครับที่ไปครั้งนี้เราส่งเยอะแหละครับทั้งชายและหญิงผมมีความเชื่อว่านักมวยเราวันนี้เป็นมวยใหม่หลายคนนะครับมีเด็กอายุสิบเก้าอย่างน้อย สองสาม คนนะครับทั้งชายและหญิงนะครับที่จะไปต่อยครั้งนี้แต่ว่าเรามีความเชื่อมั่นครับว่าเด็กเพิ่งผ่านเยาวชนของเราเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะไปสู้เขาคงจะได้เห็นแหละครับในการคัด qualify ที่จะถึงในจอร์แดนในต้นเดือนมีนานี้คงเห็นแล้วประเทศไทยได้ไป